ความสติ๊กเกอร์สิงโตยังไม่ทันหายความสติ๊กเกอร์เป็ดไก่เข้ามาแทรก
เป็ดไก่เหรอ เป็ดไก่ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเปิดน้ำแรกไม่พอ
อธิบายก่อนเปิดน้ำแรกใน เปิดน้ำแรกไม่พอยังขอรายเดือนอีก
เขาบอกว่าขอเป็นค่าน้ำร้อนน้ำชาก่อนเป็นการเปิดก่อนหนึ่งรอบ
สมมุติเป็นเงินก้อน สองสามพัน ก้อนหนึ่งนะ เอามาก่อนจ่ายมาละ ไม่จบนะไม่จบ
ที่เหลือแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็ค่อยๆห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย คุณ โอ้ โฮ
เก็บรายเดือนด้วย สวยเป็ดไก่อีกแล้ว
ใช่แล้วเราเล่าไปเมื่อวานเราเล่าเรื่องร้านขายกล้วยทอดใช่ไหมคุณผู้ชม
วันนี้เนี่ยฟังแล้วโอ้ โอ้โหโอ้โหมาอีกแล้วร้านอะไรรู้ไหมคุณ
หมึกบดเนี่ยหมึกบดขายได้เท่าไหร่คุณต้องมาจ่ายสวย
แล้วคุณหมึกบดตัวนึงมันราคาเท่าไหร่เองหลักสิบไหม
ก็นี่ไงแล้วไม่ใช่แค่นั้นยังมีบังขายถั่วก็ต้องมาจ่ายสวยด้วย
สติ๊กเกอร์นี้ต้องติดไว้หลังมือถือเลยนะถ้าไปติดไว้ที่อื่นแล้วมันหายไป
เดี๋ยวจะต้องจ่ายค่าเปิดน้ำแรกอีกนะฮะ
ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะอ่านข่าวไปก็ถอนหายใจไปจริงนะ
พื้นที่นนทบุรีเนี่ยเราเล่าไปแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับสวยอันนั้นสติ๊กเกอร์สิงโต
สิงโตร้านกล้วยทอด สิงโตสิงโตสวมมง
ใช่ ขอดูภาพนิดหนึ่งใช่ไหมเมื่อวานที่เรานำเสนอไปนะสติ๊กเกอร์สิงโตสวมมงที่ร้านกล้วยทอด
แล้วเอาจริงที่ร้านกล้วยทอดเขาบอกว่าแรงงานต่างด้าวเขาเนี่ยขายมาอยู่กับเขามาแปดปีเก้าปีสิบปี
แล้วทำเอกสารถูกต้องหมด เนี่ยต้องมาเรียกเก็บสวยแบบนี้ นี่พื้นที่นนทบุรีนะอันนี้
ย้อนความให้คุณผู้ชมได้นึกอ๋อแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเพราะเดี๋ยวจะเล่าต่อแล้วค่ะเรื่องนี้มันก็ยาวเหมือนกัน
ดูกันต่อเลยกับร้านหมึกบดหมึกบดที่แบบรถพ่วงข้างอะคุณผู้ชม
หึกบดก็พื้นที่นนทบุรีเหมือนกัน
ใช่นี่เขาเป็นชาวเวียดนามนะที่เขามาขายจริงเขาขายอยู่ได้ประมาณสักปีนึงแล้ว
เราเรียกเขาอย่างนี้ละกันคุณมินคุณมินคุณมินเล่าให้ฟังบอกว่าสติ๊กเกอร์นี้ตอนนี้มันมีสองแบบ
ก็คือสติ๊กเกอร์รูปเป็ดกับสติ๊กเกอร์รูปไก่
สติ๊กเกอร์นี้คุณจ่ายเดือนละแปดร้อยแล้วยังต้องจ่ายให้กับพื้นที่บางบัวทองอีก
คุณบินคะจ่ายให้ใครรู้ไหมรู้ผมเรียกเขาว่าพี่จ่า
มีเบอร์ด้วยนะ ใช่แต่ว่าเจ้านี้เขายังไม่ได้ให้สติ๊กเกอร์มานะ
ถามนายมินนายมินเขาบอกว่าทุกวันนี้คิดดูดิผมต้องขายของให้ได้อย่างน้อยอะ
ฟังนะคุณขวัญต้องขายให้ได้วันละพัน วันละพัน ถ้าขายไม่ได้อะ โอ้โห ครับ
ไม่ได้ทำไงตายดีครับเขาบอกแบบนี้เลยเพราะว่าแต่ละเดือนต้องจ่าย
เดี๋ยวนะแต่ละเดือนต้องจ่ายเงินให้ แปดถึงเก้า หน่วยงานตกเดือนละเกือบ หกพัน บาท
คือเขาบอกไม่ใช่มีแค่สองสติ๊กเกอร์นะ ตอนนี้เขามีประมาณแปดสติ๊กเกอร์แล้วอุ๊ยจริงเหรอคุณ
จ่ายให้เจ้าละห้าร้อยคุณคิดดูแต่ละเดือนจ่ายเกือบสิบเจ้า
แล้วเหลืออะไรบ้างอะคะวันหนึ่งมันจะขายได้สักเท่าไหร่อะ
ถึงต้องเร่งทำแบบเงินไงให้ได้วันละพันนะคุณแล้วแกพูดออกมาเลยนะ

เดี๋ยวต้องฟังแล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกอหอเหมือนกับดิฉัน
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือมาครั้งแรกเนี่ยนะ

แล้วแต่เขาจะเรียกเอาเลยนะบางทีก็ สามพัน

เดือนหนึ่งเดือนละห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยแบบนี้

สติ๊กเกอร์ก็จะเขียนไว้ว่าสติ๊กเกอร์นี้สำหรับเดือนนี้

คุณทำมาเท่าไหร่แล้วอะนายมิน
จ่ายมาแบบนี้ประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนแล้ว
ก็แรกที่ผมมาอยู่เมืองไทย
ก็ไม่รู้ใครเป็นใครผมก็ต้องยอมให้โดนจับ

ตอนนี้นายมินบอกนะผมมีสติ๊กเกอร์ห้าใบ
แต่ที่ผมเอาให้นักข่าวดูติดอยู่หลังมือถือ
รูปเป็ดรูปไก่ติดมาแค่สองใบ
เพราะว่าบางหน่วยผมจ่ายให้เขาไปแล้ว

โอ๊ยหน่วยไหนบ้างเหรอเล่าให้ฟังหน่อยอยากให้บอกหน่อย
เขาบอกว่าหน่วยไหนบ้างเหรอมันหลายหน่วยเหลือเกิน

แล้วก็บางบัวทองบางบัวทองก็คือในพื้นที่เขานั่นแหละพ่อขายอยู่ที่บางบัวทอง

คือเขาจำชื่อไม่ได้ด้วยความที่เขาก็ต่างด้าวอะนะคะ
ทุกวันนี้นะต้องกัดฟันขายของถึงตีสองตีสามอะ ครับ
ขออภัยคุณผู้ชมอันนี้นายมินเขาพูดจริงนะรู้สึกโคตรเหนื่อยเลยเขาใช้คำนี้เลยอะ
เพราะว่าขายปลาหมึกต้นทุนมันสูงนะลงทุนไปซื้อพันหนึ่งได้กำไรจริงสามร้อยกว่าบาทเอง
คุณผู้ชมลองฟังเขาหน่อยไหมฟังเสียงเขาหน่อยไหมว่าเขาอัดอั้นตันใจขนาดไหน
นี่สองหน่วยเดือนละเดือนละแปดแปดร้อยอ่าไม่ใช่ยังมีอีกบางบัวทองครับผม บางบัวทองคือหน่วยไหน อ่ามีเบอร์ของพี่เขาอยู่ อ่าเขาบอกว่าพี่จ่า ตอนที่ว่าจ่าสวยสติ๊กเกอร์น่ะ เป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่
เอางี้คุณผู้ชมคือเพื่อความปลอดภัยคือเราต้องบีบเสียงต้องแปลงเสียง
คุณผู้ชมอาจจะฟังไม่ถนัดดิฉันอธิบายแล้วกันค่ะ
คือที่บอกว่าต้นทุนปลาหมึกซื้อมาพันหนึ่งได้กำไรสามร้อยใช่ไหม
ไหนจะหักค่ากินค่าสติ๊กเกอร์อะไรอีกอะ
ถามว่าเดือนเดือนนึงน่ะนายมินนายมินต้องหาตังค์ให้ได้เท่าไหร่
ขายปลาหมึกแบบนี้เดือนนึงต้องให้ได้สองหมื่นนะคุณขวัญ
ค่าเช่าห้องค่าน้ำค่าไฟคิดดูสิ
ถ้าเกิดไม่จ่ายก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าต้องส่งให้แม่ส่งให้ลูกอีกไงคะ
ตอนนี้นะไม่ใช่แค่ผมโดนเพื่อนผมที่มาขายของเนี่ยก็โดนเหมือนกัน
ผมมาเลยขายได้แต่ย่านนี้บางบัวทองตรงนี้
ไม่กล้าออกไปพื้นที่อื่นเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณ

เพื่อนผมที่นายมินบอกเนี่ยก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะ
บอกเขาเข้ามาอยู่เมืองไทยได้สามเดือน
สติ๊กเกอร์เป็ดไก่เนี่ยแปะไว้เหมือนกัน
จ่ายเท่าไหร่ จ่ายเดือนละ หนึ่งพัน บาทหนักกว่าอีก
แพงกว่ามินนะเพราะว่ามินจ่ายเดือนละห้าร้อยอะคุณ
ใช่นอกจากนี้ยังต้องจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่อีกหกหน่วยงาน
รวมเงินต้องจ่ายตกเดือนละประมาณ สี่พัน บาท
อยู่ในสภาพจำยอม
จำยอมจริงนะฮะ
แล้วเขาก็บอกเหมือนกันหน่วยไหน
สันติบาลอะไรต่างอาณาเนี่ยนะฮะ

สันติวานนท์เหรอ

โอ้โหพอบีบเสียงก็เลย

ก็ถ้าเกิดอยากอยู่ก็ต้องยอมจ่ายอะโอ้

แหมเมื่อวานเล่าข่าวสิงโตใส่มง

อันนี้อันนี้มาเป็นเสือโครงกับเสือดำค่ะ

ต้องจ่ายสวยต้องมีสติ๊กเกอร์

ไม่มีสิทธิ์ในการมาขายของเร่หรือว่า

จะไปถามแม่ค้าร้านกล้วยทอดร้านเดิม

แบบไม่ได้นัดเจอแบบโดยบังเอิญ
แล้วก็อ้าวโดนเรื่องสติ๊กเกอร์เหมือนกันเลย
เรื่องนี้พื้นที่นนทบุรีต้องตรวจสอบหน่อยนะ